ทีนี้คุณผู้ชมมาดูยายตุ๊นามสกุลบุญปกยายอายุเจ็ดสิบห้าปี ครับ
ภาพนิ่งของยายถูกปรากฏออกมาในสื่อสังคมออนไลน์

ถามเหมือนกันเลยโดนอะไรอะทำไมตาปูดแบบนี้หน้าเป็นจ้ำ เขียว ช้ำแบบนี้ หน้าบวม เลย
เพจให้ข้อมูลบอกว่าหลานชายของคุณยาย ทำร้ายคุณยายแต่ลูกชายของคุณยายบอกเปล่า ครับ
ไฟมันดับมันมืดยายตกเตียงหนึ่งตุ๊บแล้วตุ๊บต่อไปยายเดินชนฝากำแพง

ส่วนตัวนะส่วนตัวไม่เกี่ยวกับข่าวนะถ้าส่วนตัวผมเป็นชาวบ้านผมฟังดูผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออันไหนไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าตุ๊บเดียวอะไรนะที่ตกเตียง ผม เดินชนฝากำแพง
ผมไม่เชื่ออันนี้อันนี้ผมมองแบบชาวบ้านนะ
แล้วคุณผู้ชมอะคะ คุณผู้ชมเชื่อชุดไหน อื
ชุดข้อมูลจากเพจหรือว่าข้อมูลจากลูกชายของคุณยาย
ที่บอกว่าคุณแม่ตกเตียงแล้วก็เดินชนฝากำแพงหน้าก็เลยเป็นแบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่บ้านของคุณยายตุ๊นี่แหละอยู่ในพื้นที่

คุณยายเสื้อชมพูค่ะคุณผู้ชม
คือตอนไปเนี่ยใบหน้าของคุณยายตู้เนี่ยความบวมลดลงแล้วล่ะ
แต่ว่ามีร่องรอยฟกช้ำอยู่ที่ใบหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะ
นี่นักข่าวของเราก็ลองไปจับดูซิ

คืออยากฟังจากปากของคุณยายเองว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณยายก็อำอึงอันนี้ทีมข่าวเล่าให้ฟังนะ
คือตอนที่ทีมข่าวไปคุยเขาก็จะเห็นอากับกิริยาหมดเลย

นักข่าวบอกว่าคุณยายลักษณะในตอนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณยายอ้ำอึ้งตอบเสียงเบาจับใจความไม่ได้

แต่ป๊าเนี่ย ไม่ แกปวดกันเลยพูดไม่ไม่ไหวเลย

เสื้อแดงที่มีพาดพาดอยู่ที่ไหล่
เหมือนระแวงเหรอ เออนั่นแหละค่ะ
จู่ลูกชายก็พูดสวนขึ้นมาเลย
ให้สัมภาษณ์แทนคุณยายบอกว่า
แม่ตกเตียงแล้วเดินไปชนฝาบ้าน
แล้วแกเป็นแบบนี้บ่อยโดยเฉพาะวันพระ

ยายยายไปถูกอะไรมา ถูกยังถ้าว่าถูกยังวะ
มันมืดเหมือนไฟดับนะครับมือมือไฟดับมันตก
มันไหนมันมืดเพิ่นไปงมมืดไปนะมันตาม
ผมมาขึ้นเตียงปุ๊บก็เลยโลนตุ๊บลงมา
มันไปที่เดิมอีกนะ
ตึ๊บอย่างนี้นะผมก็เลยเอากลับมาที่เตียง
แกก็ลงมาอีกแกไม่อยู่เฉยแกชอบเดินนะครับ

นี่ลูกชายบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่มีการเอาไปลงกัน
มันเป็นความเข้าใจผิดเข้าใจผิดยังไง
ลูกชายอธิบายความแบบนี้บอกว่าอ๋อวันนั้นเนี่ยแม่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วมีคนโทรไปแจ้งคนที่โทรไปก็คือน้องสาวผมเองนี่แหละ
คือน้องสาวเกรงว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมาช้ามาช่วยเหลือแม่ช้าก็เลยบอกไปว่า
อ้างว่าแม่ถูกทำร้ายร่างกายคือประมาณว่าถ้าบอกแบบนี้
เจ้าหน้าที่จะมาช่วยไวไงใช่หรือเปล่าต้องถามใครต่อ
ถามเจ้าหน้าที่ต่อค่ะผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาลทุ่งมหาเจริญนะคะ

เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ

ท่านนี้แหละค่ะคุณสำอางไปรับตัวคุณยายวันเกิดเหตุ
ลองฟังชุดข้อมูลนี้น่าสนใจค่ะ

วันนั้นได้รับแจ้งว่าผู้ป่วยสูงอายุมีอาการ
คือแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก
พอเดินทางไปถึงเห็นสภาพคุณยายคือใบหน้าปูดบวมนะคะ

ถามคุณยายคุณยายบอกแบบนี้นะ
บอกว่าถูกหลานชายทำร้ายร่างกาย

นางสำอางก็บอกว่ารู้จักกันดีนี่แหละ

ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งมหาเจริญเหมือนกัน
มีประวัติคือขาดยาคลุ้มคลั่งหลายครั้ง
คุณสำอางบอกว่าคือเราคนนอกพื้นที่เราอาจจะไม่รู้หรอก
สำอางเคยคุยกับคนในพื้นที่แถวบ้านของคุณยาย
บอกว่าอ๋อยายโดนแบบนี้ประจำ

ทั้งหมดคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่รับฟังมาในวันเกิดเหตุ
แต่พอมาถึงวันนี้เหมือนหนังคนละม้วนเลย
ทางครอบครัวยืนยันว่าคุณยายเดินชนฝาบ้านเอง
เอาล่ะก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
ทีมข่าวพูดคุยกับผู้ใหญ่ในบ้านบอกว่า

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสอบถามกับลูกชายยายตุ๊แล้ว
ยืนยันว่าในบ้านเนี่ยไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน

ส่วนยายตู้น่าจะเป็นโรคความจำเสื่อม
มักจะเดินออกจากบ้านแล้วก็กลับบ้านไม่ถูก
ผู้ใหญ่บ้านเองก็ต้องไปรับตัวกลับบ้านอยู่บ่อย
จากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปตรวจสอบที่ที่ในอำเภอวังน้ำเย็นด้วย
ก็ยืนยันเหมือนที่ผู้ใหญ่บอกยายตู้เนี่ยคือเหมือนความจำเสื่อม
ชอบเดินออกไปจากบ้านอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าแหม ไปที่